คราวนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากันบ้างดีกว่า
กับคดีสยองขวัญก็คือคดีฆ่าหันศพ
เมื่อวานนี้พบตรบินลงไปที่พื้นที่จังหวัดตราดเลย
เพื่อไปรับตัวจากผู้ต้องสงสัย
วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะครับ คุณจุฑา รัตน์ครับ ใช่ ค่ะ
ทางด้านของที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ

เพื่อลงไปค้นหาวัตถุพยาน
ด้านหลังคลองที่อยู่หลังคอนโดของผู้ต้องหาก็คือนายอาตู
ขณะที่กระบวนการสอบสวนในวันนี้ค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตสเปนประจำประเทศไทย

โดยทางผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เบิกตัวในอาตูเซการาปรินเซฟ
ผู้ต้องหาฆ่าหันศพนายดาบิดแบนาร์ด

ออกจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาสถานีตำรวจนครบาลบวรมงคล
ไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพิ่มเติม
ซึ่งวันนี้ก็มีตัวแทนจากสถานทูตสเปนประจำประเทศไทย
ร่วมสอบปากคำในอาตูด้วย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ

ทราบว่านายอาตูไม่ได้ประกอบอาชีพใด
แต่ว่ามีเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีจากหลายแหล่งจำนวนมาก
ยังไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่นอนได้
ยังต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนมูลเหตุจูงใจในการฆาตกรรมครั้งนี้
เบื้องต้นเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
ซึ่งทางตำรวจจะมีการตรวจสอบในทุกประเด็นสงสัย
และถ้าหากมีข้อพิรุธและพบว่าการกระทำมีความผิดจริง
ก็พร้อมแจ้งความทุกข้อกล่าวหา
ส่วนจะมีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอีกหรือไม่
ตอนนี้ตำรวจกำลังตั้งข้อสงสัยแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติม

ที่ถูกตำรวจนำไปชี้จุดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

เป็นจุดที่นางสาวปริศนาให้การว่า
นายอาตูนั้นพามาเช่าบ้านสำหรับพักอาศัย

ก่อนที่จะนำสิ่งของเข้ามาเก็บ
ในจุดนี้ตำรวจให้นางปริศนาชี้จุดเกิดเหตุจากภายในรถเท่านั้น

ว่าเห็นนายอาตูนำกล่องที่คาดว่าจะบรรจุอุปกรณ์สังหารนายดาบิด
ทิ้งไว้ที่ข้างกองขยะเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ก่อนที่ทั้งสองจะเดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์ โดยพันตำรวจเอกสุวิชาจินดาคำ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางชันกล่าวว่า
การชี้จุดของนางสาวปริศนาวันนี้เป็นการยืนยันจุดทิ้งอุปกรณ์
และแนวของกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่อาจจับภาพผู้ต้องหา
ขณะที่นำกล่องต้องสงสัยมาทิ้ง
โดยจะนำภาพดังกล่าวไปใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
พร้อมกันนี้ก็สั่งการไปยังชุดสืบสวนติดตามกล่องดังกล่าวกลับมา
เพื่อจะใช้ประกอบการสอบสวน
ขณะที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ
ก็ประสานไปยังนักประดาน้ำของกู้ภัยป่อเต็กตึง
ลงตรวจสอบคลองย่อยของคลองแสนแสบ
อยู่บริเวณด้านหลังคอนโดมิเนียมซึ่งเป็นที่พักของนายอาตู
โดยพลตำรวจเอกปัญญาชี้แจงว่าการใช้ทีมประดาน้ำลงไปตรวจ
สอบภายในคลองแห่งนี้ เนื่องจากลักษณะกายภาพของห้องพักผู้ต้องหา น่าจะสามารถโยนวัตถุพยานทิ้งลงน้ำได้ ดังนั้นจึงต้องการให้ตำรวจสืบสวนเก็บรายละเอียดให้ครบถ้วนทุกประเด็น แต่จากการใช้เวลาค้นหาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดค่ะ